ไปเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ก็มีพระรูปหนึ่งจู่ไปที่ตลาดนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งครับ ค่ะ
แล้วก็ไปตะโกนโวยวายด่าพ่อค้าแม่ค้า
แล้วบอกว่าเนี่ยที่อัตมามาเนี่ยนะมาเพื่อโปรดสัตว์

ทีนี้พอต่อว่าคนเยอะเข้า
เขาก็ไม่ทนกันสิแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวไปหน่อย
แต่พอนิมนต์ท่านนิมนต์จะขึ้นกระบะตำรวจไป
ก็ต้องกระโดดกำแพงกันซะหน่อยแต่ก่อนหน้านี้
ไม่ใช่กระโดดกำแพงนะอันนี้กระโดดขึ้นกระบะเลย

นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง
ท่านก็ใส่จีวอนมาเหมือนพระเลยนะ ครับ โยนก่อน

พระจริงใช่ไหมคุณผู้ชมเป็นที่น่าสงสัย
จริงท้ายกระบะก็เปิดใช่ป่ะ เปิดอยู่ฮะ

เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.ปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาระงับเหตุ
พระรูปนี้โวยวายโมโหอะไรมาไม่รู้ตะโกน
ต่อว่าคู่กรณีคาดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านแถวนั้น
จังหวะที่มาถึงกระบะสายตรวจก็อย่างที่เห็นคือ
กระโดดขึ้นหลังกระบะเองเลยแล้วก็ไปห่มจีวรที่ท้ายกระบะ
แต่ระหว่างนี้ก็ชี้หน้าด้วยนะชี้หน้าด่าคู่กรณีด้วยนะ
เกิดขึ้นตอนกลางคืนครับเลยไม่รู้ว่าพระท่านมาทำอะไรตรงนี้
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปมีคนมาคอมเมนต์กันเยอะเลย
บางคนบอก พระท่านเหาะได้หรือเปล่าเนี่ย
เหมือนวิชาลอยตัวนะเออไม่รู้ท่านได้แต่ใดมา
ผู้สื่อข่าวตามไปที่สภ.ปากพนังครับ
ก็ไปถามตำรวจอ๋อถึงได้รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
คืนวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาในตลาดเทศบาลเมืองปากพนัง
พระรูปที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่นี่พระรูปนี้
อายุสี่สิบหกปี สังกัดวัดแห่งหนึ่งในอำเภอปากพนังครับ ค่ะ
หลังโดนตำรวจคุมตัวตำรวจก็ต้อง
แม่มีหรือเปล่าเนี่ยมีสารเคมีสารเสพติดอะไรในร่างกายหรือเปล่า
มีไหม อ่า ก็พาไปตรวจแต่ไม่เจอ ไม่ใช่ไม่เจอที่ตรวจนะคุณผู้ชม

แต่พบประวัติการรักษาอาการป่วยจิตเวชครับ
ก็พูดจาวกไปวนมาแต่จับใจความได้ว่า
ช่วงที่ท่านรักษาอาการป่วยทางจิตอยู่เนี่ย
ขอออกจากโรงพยาบาลมาบวชหน้าไฟให้กับพระสงฆ์

ในอำเภอปากพนังโอ้โหตั้งนานแล้วนะ
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งคุณผู้ชมสิบห้าปีแล้ว

พระท่านไปที่ตลาดแล้วอ้างว่าจะมาเดินโปรดสัตว์
ครับชาวบ้านก็ไม่สบายใจ
ก็เลยแจ้งตำรวจมานิมนต์กลับวัดครับ

อาตมาไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย ลองฟังหน่อยครับ ตำรวจก็เลยนิมนต์ท่านกลับวัด
กำชับให้เจ้าอาวาส เอ่อหลวงตาช่วยดูแลหน่อยนะเออไม่ให้ออกไปอาละวาดที่อื่นอีกชาวบ้านเขากลัวกันญาติโยมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะสิ้นศรัทธาเอาซึ่งเจ้าอาวาสก็ยืนยันว่าถ้าหากพระรูปนี้ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อีกจะจับสึกทันทีครับ